กลับมาลุ้นกันต่อกับรายการกิโลทอง

ในรอบนี้นักตักทั้งสองคน

และมาลุ้นดูโจทย์ปริศนาในตอนท้าย
หลังแข่งตักเรียบร้อยแล้วว่าโจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร
และใครจะโดนน็อกเอาท์กลับบ้านไป
โอ้โหรอบนี้เข้มข้นขึ้นเพราะว่า

มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทด้วยนะพี่ภู

เสียดายนะสองสาวคนสวยของเราตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว

ในรอบนี้ตัวแปรสำคัญมีอยู่สองตัวครับผม
หนึ่งก็คือสิ่งของปริศนาที่ต้องตัก
แต่สุดท้ายแล้วตัวที่จะชี้ชะตากรรมของพวกคุณเนี่ย

ว่าสิ่งของปริศนาของเราในรอบนี้

อันนี้คืออะไรอะเมืองนอกกลับมาจากเมืองนอกเหรอ?

เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใส่แว่น

เล่นลูก เฮ้ยไฟปะ

วันนี้มีเคล็ดลับทำให้หุ่นดี

อยากรู้ค่ะ ก๊อฟเอาของมาหน่อย

มาแล้ว

สิ่งนี้แหละที่ทำให้พี่อะหุ่นดีและ firm

นี่ไง โอ้โห นี่

เลียเข่งปลาทู หุ่นดี แล้วคือ เลียเข่งปลาทู หุ่นดี
ยังไงเนี่ยเอามาเพื่อเป็นสิ่งของปริศนาหรือเปล่า
ก อะ อะพี่ ภูมิ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมในรอบนี้ของปริศนาของเราคือเข่งปลาทู
สิ่งของที่นักตักทั้งสองคนจะต้องตักกันในรอบนี้นั่นก็คือ

ตักเข่งปลาทูไม่ง่ายเลยนะจ๊ะจะบอกให้

ทางเดียวที่จะชนะก็คือวิ่งให้ไวตักให้เร็วล่ะครับ
รอบนี้ต้องเต็มที่กับชีวิตหน่อยนะครับหนุ่มๆทั้งสองท่านครับผม

เงินแสนแตกไม่แตกไม่รู้เลยครับแต่ว่าคนที่ผ่านเข้ารอบนี้ไปได้
มูลค่า หนึ่ง ล้านกว่าบาทรอคุณอยู่นะครับ
สองหนุ่มครับ หกสิบ วินาที
ตักให้ได้เยอะๆขอให้โชคดี

เอากลับบ้านไปเลย
ไป
ครับผม

รอยเพลง
สปีดใกล้เคียงกัน เอ้ยแต่กะต่างกันอยู่นะ
เม่นจะไวกว่าคุณเม่นจะไปทำรอบได้เยอะกว่า
ครับผม แต่ ทางนี้ นี่จะชัวร์เราจะเห็นว่า แต่ ว่า
สิ่งของที่ตักเนี่ยแทบจะไม่มีตกเลย ค่ะ

แต่ว่ากิโลทองใครได้มากกว่าคนนั้นก็จะได้เปรียบเช่นกัน
อะ และนี่ก็คือกิโลทองของพวกคุณทั้งสองคนครับ
กิโลสามขีดกับหนึ่งกิโลกรัมถ้วน
ใกล้เคียงกันมาก อาจจะแตกต่างกันเพียงแค่เข่งสองเข่งเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมคนที่ทำกิโลทองได้สูงที่สุดในรอบนี้คือคุณ คุณเม่นครับ

นำเลขท้ายของส่วนสูงไปรวมกับน้ำหนักที่ตัดได้ค่ะ
เอาล่ะสิครับตอนนี้ต่างคนก็ยังไม่รู้ว่าส่วนสูงของกันและกัน
ส่วนสูงเท่านั้นที่จะช่วยได้
เลขตัวสุดท้ายของส่วนสูง ค่ะ

ตายแล้วตาย ตายตาย ตายตายตายแล้วแม่งตายแล้ว ไม่ได้ เท่า เดิมเลย หนึ่งจุดสาม

โอ้โหเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

บวกศูนย์เหมือนกันอีกแบบนี้
ก็ทำให้คุณเม่นที่ตักได้น้ำหนักนำอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณเมจิ
ที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราในวันนี้